คุณผู้ชมครับพาคุณผู้ชมไปที่พัทธลุงนะครับ
มีความเชื่อในการที่จะบริจาคทาน
แล้วก็ในการมอบอาหารให้กับเขาเรียกว่าผีเปรต
คนที่มาขออุทิศส่วนกุศลส่วนบุญนะครับ

นี่แหละฮะขนมหน้าตาคล้ายโดนัทชิ้นเล็ก

ก็หน้าตามันเหมือนโดนัทที่เราคุ้นเคยมีรูตรงกลาง
ถ้าถามคนใต้เขาจะเรียกว่า ขนมเจาะหู
ขนมเจาะหูใช้ในประเพณีศาสตร์เดือนสิบเพราะอะไรรู้ไหมคุณ
เพราะว่าเขาบอกว่าตามความเชื่อนะ
ขนมนี้เป็นเหมือนเงินที่จะนำไปใช้ในนรกได้

โดยคุณพี่นวลจันทร์อุดมศิลป์พร้อมญาติญาติ
ใช้สถานที่ภายในบ้านพักในชุมชน
บ้านนางล่าตำบลครูหาสวรรค์อำเภอเมืองจังหวัดพัทธลุง
เร่งทำขนมทั้งเบซัมขนมบ้าขนมเทียน
ซึ่งเป็นขนมที่ใช้ในประเพณีวันศาสตร์เดือน๔

ปีนี้ยอดสั่งเพิ่มขึ้นกว่าทุกปี
เนื่องจากวันทำบุญปีนี้
ตรงกับวันหยุดเสาร์อาทิตย์ทั้งสองครั้งเลยนะครับ

ทุกปีในช่วง เทศกาล ทำบุญ วันศาสตร์ไทย Thì lông lá đấy đi.
ตัวเองและญาติจะรวมกลุ่มกันทำขนมส่งขาย
จนต้องผลิตกันทั้งวันทั้งคืนเลยนะคุณ
ภายใต้ชื่อขนมเดือนสิบแม่เอียดนางลาด
นานกว่า สี่สิบ ปีแล้วที่ทำแบบนี้นะครับ
ส่วนหนึ่งที่ขนมของตัวเองได้รับความนิยมจากลูกค้า
เพราะใช้ส่วนผสมของแป้งที่ทำเอง
โดยที่สำคัญนะโดยจะนำข้าวเล็บนกพัทธลุง

ใช่ฮะข้าวเล็บนกพัทธลุง
แช่น้ำหนึ่งคืนก่อนนำไปโม่ให้เป็นแป้ง
ใส่ผ้าขาวไว้ให้แห้งนำไปตำให้กลายเป็นผงแป้ง
ผสมเป็นเนื้อแป้งที่ใช้ทำขนมบ้าขนมเบซัมและขนมเทียน
นี่แหละคุณคือเนื้อแป้งมันต่างจากโดนัทที่เราบอกที่เราบอกเอ๊ะ
โดนัทกับขนมเจาะหู เนื้อแป้งมันต่างกันมันเหนียวนุ่ม กรอบอืม ใช่ฮะ
และจะบอกว่าการใช้ข้าวเล็บนก
ซึ่งเป็นข้าวพื้นเมืองของภาคใต้มาใช้ทำ
ข้าวพันธุ์นี้ถือว่าเป็นข้าวพันธุ์พื้นเมืองที่ถูกคัดเลือกพันธุ์
จนได้พันธุ์ที่บริสุทธิ์

บอกว่าคนไทยแทบไม่ได้ทานเพราะอะไรรู้ไหมคุณ
เพราะว่าทั้งพ่อค้ามาเลเซียสิงคโปร์
จะมากว้านซื้อข้าวเล็บนกของไทย

เพราะว่าเป็นข้าวที่มีเมล็ดเล็กเรียวมาก
จนเป็นที่มาว่านกชอบทาน
เป็นข้าวชั้นหนึ่งระดับพรีเมียมราคาสูง

แต่เจ้านี้เขาเอาข้าวเล็บนกมาทำนะครับ

ห้าเท่า โอ้โห กินข้าวกล้องก็ได้ประโยชน์เยอะแล้ว

นี่ข้าวพื้นเมืองของภาคใต้เขานะครับ
ก็สำหรับการทำบุญวันศาสตร์เดือนสิบของชาวใต้
ครั้งแรกกำหนดขึ้นในวันที่ สิบเจ็ด กันยายนนะครับ
ก็คือวันนี้และครั้งที่สองในวันที่สองตุลาคมนะครับ

ในการทำบุญอุทิศให้บรรพบรุษที่ล่วงลับไปแล้ว
สืบทอดกันมานานเลยนะครับ
วันนี้ได้ความรู้ทั้งเรื่องของขนมเจาะหู

ทั้งเรื่องของขนมภาคใต้ด้วยนะครับ